ยังอยู่ที่เรื่องผัวเมียที่พัทธลุงนะครับ
สามีระแวงว่าภรรยาเนี่ยจะปันใจให้ชายอื่นมีปากเสียงกันเอาไม้หน้าสาม
ตีภรรยาถึงขั้นเสียชีวิตเลยครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจภูทรเมืองพัทธลุงครับกับคุณหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับ
เข้าตรวจสอบเหตุทำร้ายร่างกายมีผู้เสียชีวิตที่ร้านเสริมสวย
นี่นี่ร้านนี้ฮะ ริมถนนพัฒนาตำบลคูหาสวรรค์เขตเทศบาลเมืองพัทลุงครับ
ที่เกิดเหตุเป็นตึกแถวสองชั้นชั้นล่างพบศพนางเจนจิราหรือว่าคุณบุ๋ม
อายุสามสิบสี่ปีเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยเธอนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตเลือดนอง
นะครับสภาพศพถูกทุบนะครับด้วยของแข็งที่ศีรษะและใบหน้าหลายแผล
เปื้อนเลือดนะครับวางอยู่หนึ่งท่อน

หลังก่อเหตุนะครับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามอบตัวกับทางผู้กำกับการสภ.เมืองพัทลุงครับ
เขาอ้างบอกว่าทำไปเพราะผมโกรธคุณตำรวจผมหึงน่ะ
นะครับเนื่องจากเมื่อวานผู้ตายหายไปจากบ้านแล้วปล่อยให้เขาอยู่กับลูกสาวสองคน
พอเช้ามานะครับเขาก็ไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน
กลับมาบ้านก็ทะเลาะกันทะเลาะกันนะครับรู้สึกว่าภรรยาตีตัวออกหาก
จะไม่กลับมาอยู่กับเขาเขาโมโหครับแล้วเกิดทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ก็เลยเอาไม้หน้าสามทุบภรรยาไปจนเสียชีวิตเลย
แล้วก็เดินไปบอกเพื่อนบ้านบอกผมทุบเมียตายแล้วนะ

แต่ว่ามันนี่อยู่พอดีนี่เดียวกันพวกรู้นี่
ผมเร่งเร่ง ผมตั้งใจเนี่ย เดี๋ยว ลงปังปังเลย.

พ่อของผู้ตายเนี่ยนะครับเล่าบอกว่าลูกเขยเป็นคนอารมณ์ร้อน
ทะเลาะกันก็มีบ้างส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องเงินนะครับ
ที่นายบอยเอาเงินไปใช้จ่ายที่อื่นไม่ยอมให้ที่บ้าน
ไม่คิดว่าลูกเขยจะทำถึงขนาดนี้เหมือนกัน
ก่อนเกิดเหตุเพื่อนบ้านได้ยินเสียงลูกสาวร้องอย่าทุบอย่าทุบอย่าทุบนะครับ
แต่ก็ไม่มีใครกล้าจะเข้าไปยุ่งครับ
ทะเลาะกันบ่อยไหม ไม่ไม่บ่อย ก็คือมีทะเลาะกันบ้างที่พ่อรู้ ใช่ใช่ แต่ว่าลูกเต๋าไปปรึกษาเลย มันไปบอกว่าก็ทะเลาะกันอีกแล้ว ส่วนมากเขาจะทะเลาะกันเรื่องอะไรอะ เรื่องตังเลยพอลูกเขย บางที มันเอาตังไปจ่ายที่อื่นเนี่ยเงินเดือนไม่ค่อยให้
พอช่วงบ่ายนำตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำอีกครั้งนะครับ
แล้วก็ระหว่างที่ตำรวจพาผู้ก่อเหตุไปเข้าห้องน้ำ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามนะครับถึงแรงจูงใจ
แต่ผู้ก่อเหตุก็ปฏิเสธจะตอบคำถาม
แต่ก็พูดสั้นเหมือนกันนะพูดว่าอะไรไปฟังครับ
จากการสืบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุและผู้ตายนะครับ

ผู้ก่อเหตุก็ออกไปส่งลูกสาวสองคนที่โรงเรียน
กลับมาถึงบ้านก็นะครับมีปากเสียงกับภรรยา
เพราะว่าระแวงว่าภรรยาปันใจให้กับผู้ชายคนอื่นไปแล้ว
แล้วก็ทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตนะครับ

ตำรวจจะแจ้งข้อหาและส่งตัวดำเนินคดีครับ